แต่ว่าถ้าหากเราไปสัมผัสแมงกระพุนไฟหมวกโปรตุเกส
หรือว่าแมงกระพุนไฟเรือรบโปรตูเกตจะทำอย่างไร
เรื่องนี้รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ได้มีการเปิดเผยวิธีการรักษาพยาบาล
เบื้องต้นว่าไม่ควรที่จะใช้มือไปสัมผัส
เนื่องจากว่าจะทำให้พิษของแมงกระพุนนั้นขยายเป็นวงกว้าง
นายทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์รองคณะบดีคณะประมง
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดเผยถึงสาเหตุ
ที่ทำให้พบแมงกระพุนจำนวนมาก
บริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันนะครับ
เนื่องจากว่าในระยะนี้เป็นฤดูมรสุม
จึงทำให้มีคลื่นลมค่อนข้างแรง
ซึ่งนอกจากจะพัดเอาเศษขยะจากทะเลกลับเข้ามายังชายฝั่งแล้ว
ก็ยังมีการพัดเอาสัตว์ทะเลชนิดต่างที่อยู่ในทะเลลึก

โดยเฉพาะแมงกระพุนไฟหมวกโปรตุเกส
หรือว่าแมงกระพุนไฟเรือรบโปรตุเกต
ซึ่งหัวมีสีขาวออกน้ำเงิน
มีลักษณะคล้ายกับหมวกทหารโปรตุเกตโบราณ

บางตัวก็จะมีความยาวถึง สอง เมตรนะครับ
จัดเป็นแมงกระพุนชนิดที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก
หากสัมผัสจะมีอาการปวดแสบปวดร้อน

ไม่ควรใช้มือสัมผัสหรือว่าใช้สายขัด
เนื่องจากว่าจะทำให้พิษของแมงกระพุนขยายเป็นวงกว้าง
จนทำให้พิษเข้าสู่ร่างกายทำให้เกิดอาการมากขึ้น
แนะนำนะครับให้รีบขึ้นจากน้ำใช้น้ำทะเล
หรือว่าน้ำส้มสายฉูล้างเพื่อเอาหนวดของแมงกระพุนออก
หากมีอาการรุนแรงเช่นเริ่มรู้สึกหายใจลำบาก
เริ่มหมดสติก็ให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที

เช่นเดียวกับปากการังไฟแต่รูปร่างคล้ายกับแมงกระพุน

ส่วนใหญ่อยู่กลางมหาสมุทรแต่ว่าอาจจะลอยเข้าฝั่งตามคลื่นลมได้ครับ